จะพาไปที่จังหวัดพิศนุโลกกันหน่อย
อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่ก่อนหน้านี้ว่า
ช่วงนี้มันปลายหน้าหนาวจะเข้าหน้าแรงแล้ว
ที่นั่นเนี่ยเขาก็ทำปลาแดดเดียวขาย

ขายแทบจะเกลี้ยงไปหมด

ดูกันหน่อยว่าเป็นยังไงนี่กำลังตากกันเลยครับ
แดดเดียวนะครับเป็นอาหารแปรรูปอีกอย่างหนึ่ง

น้องใบตองคุณนิวนาวชอบไหมชอบมาก
กินกับข้าวสวยร้อน ทอดนะ
ปลานี่ดีผมทานทุกเช้าเลย

มันไม่เกี่ยวได้ไหม ทานกับคู่กับกาแฟ
มันคนละปลากัน
ได้ครับอ้าวเนี่ยมาดูกันหน่อย
ที่จังหวัดพิศนุโลกมีชาวบ้านส่วนใหญ่ในหมู่บ้านบางแก้ว

หลังจากเป็นแหล่งทางน้ำธรรมชาตินะครับ
ก็เริ่มมีปริมาณน้ำลดลงต่อเนื่องโดยเฉพาะคลองบางแก้ว
ชาวบ้านจึงนำปลาที่หาได้นะครับมาทำปลาแดดเดียวสร้างรายได้เป็นอย่างดี
โอ้โหคุณป้ารายนี้นะครับคุณป้าอำนวยจำจันทร์
อายุ ห้าสิบหก ปีบอกว่ายึดอาชีพขายปลาแดดเดียวมานานกว่า สาม ปีแล้วล่ะ
ส่วนใหญ่จะรับซื้อปลาสดจากชาวบ้านในหมู่บ้านแล้ว
นำมาตากแดดทำเป็นปลาแดดเดียวขายก่อนที่จะไปขายตามตลาดนัด
และตลาดค้าส่งทั่วไปก็สร้างรายได้เป็นกรอบเป็นกรรมล่ะครับ

ก็มีปลาช่อนปลาสลิดปลาดุกปลานิลและปลากระดี

ก็ไม่ได้มีทุกบ่อมีเฉพาะบางบ่อเท่านั้น
บ่อปลาสลิดอีกบ่อนึงปลาช่อนอีกบ่อนึงปลานินโอ้ย

เขาบอกว่าแต่ละชนิดมันก็จะมีราคาที่แตกต่างกันไป

อ๋อเป็นปลาสลิดบางบ่อเลยทุกที่เลย
ใช่ บางบ่อก็มีปลาบางบ่อก็มี

ปลาสลิดราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับ
ส่วนปลาช่อนและปลาดุกกิโลกรัมละสองร้อยบาท

เพราะว่าถ้าคุณผู้ชมไปซื้อตามห้าง

กิโลนึงเนี่ยปลาสลิดแดดเดียวแบบนี้

ประมาณ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย บาทเลยทีเดียวนะคุณ

มีจำนวนจำกัดนะครับ
แล้วก็เขาบอกว่าขายเนี่ยไม่ต่ำกว่า

แต่ก็ขายได้หมดเกลี้ยงทุกวันด้วยนะครับ
จากเป็นที่นิยมของลูกค้าแล้วก็ปลาแดดเดียวของคุณป้าอำนวยเนี่ย
มีจุดเด่นคือรสชาติอร่อยไม่เค็มมากจนเกินไป
ป้าคะส่งมาให้ลองสักสองสามตัวหรือสองสามโลก็ได้ค่ะ

ก็เพราะว่ามันมีเฉพาะบางบ่อ

เอออยู่พิศนุโลกใช่ไหมคะ
ดีเพราะว่าเห็นคุณป้าเขาตากแดดแบบธรรมชาติอย่างนี้
แล้วไม่มีมลพิษเราก็รู้สึกสบายใจเนอะ
ว่าเราคงจะได้ปลาที่สะอาด